สิ่งที่ประเทศไทยวันนี้ต้องการคือที่ผมเรียนว่าการลงทุนเพื่ออนาคตเนี่ย
คือการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆการลงทุนในข้อมูลในองค์ความรู้ใหม่ๆ
นั่นคือเรื่องที่สองนะครับเรื่องแรกเศรษฐกิจฐานรากเข้มแข็ง
เรื่องที่สองการลงทุนให้ตรงเป้าหมายเพื่ออนาคต
เรื่องที่สามสำคัญที่สุดคือการสร้างคน นะครับ
พรรคพลังประชารัฐสร้างคนเพื่อคนไปสร้างชาติ
ตอบชัดไปแล้วว่าเรื่องกรณีเพื่อไทย
เพื่อไทยก็พูดชัดเราก็พูดชัดว่าไม่มีการมาจับมืออะไรกันทั้งสิ้น
นะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมแล้ว
แต่ดูว่าตอนนี้ใครจะสามารถทำให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าได้
มีความพร้อมในเรื่องของวิธีการด้วยนะครับไม่ใช่นโยบาย
อดีตผู้สมัครพรรคไทยรักษาชาติเนี่ยนะครับ ไม่ได้ถูกเพิกถอนสิทธิ์อะไรนะครับ
เพียงแต่ว่าเราพ้นจากการเป็นผู้สมัครสส แต่เรายังมีสิทธิ์เท่ากับประชาชนทุกอย่าง
แล้วก็ที่มาเนี่ยไม่มีผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นจัดมหรสพเราก็ไม่ได้จัด
จะมาสัญญาว่าจะให้หรือจะให้เงินให้ทองใครก็ไม่ได้ทำ
คงจะมีการขอคะแนนกันอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ากฎหมายห้ามห้ามไว้ชัดนะครับ
กฎหมายการเลือกตั้งกฎหมายพรรคการเมืองก็คงทำไม่ได้นะครับ
เข้าข่ายที่อาจจะเป็นการกระทำผิดทางกฎหมาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
ช่วงสองสามวันก่อนหน้านี้นะคะว่าทางรายการเนี่ยพยายามจะขอสัมภาษณ์นะคะ
ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะหรือว่าจะเป็นสำนักงานของกรกตก็แล้วแต่
ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งเลขากรกตนะคะหรือว่าประธานกรกตก็แล้วแต่
แต่ว่าเรายังไม่ได้คิวท่านนะคะคือจริงอยากจะได้คุยกันค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่ออกมาเป็นข่าวเนี่ยควรจะได้รับคำอธิบายนะคะ
ส่วนหนึ่งเพราะว่าเป็นองค์กรที่ สามารถชี้เป็นชี้ตายได้สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ
ว่ามีมูลเหตุใดก็แล้วแต่กกตนี่แหละด่านแรกเลยนะคะ
แต่ยังไม่ได้คิวไม่เป็นไรวันนี้เนี่ยเราได้ โฟนอินเลขากรกตนะคะ
แต่ว่าตัวประธานท่านเราก็ยังไม่ได้คิวในการโฟนอินเช่นเดียวกัน
จริงมันมีอยู่หลายเรื่องนะคะที่มันผัวพันกัน
ถ้าเรานับตั้งแต่กลิ่นอายที่คนเริ่มทวงถามงานของกกตก็คือเรื่องของการออกเสียงการไปกากบาทล่วงหน้าใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะที่ต่างประเทศก็จะมีการแชร์ข้อมูลกันเยอะนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคูหาที่มาเลเซียอันนี้ชัดเจนนะคะว่าคนตื่นตัวมากเขาอยากไปใช้สิทธิ์ของเขา
และจริงแล้วโดยหลักพื้นฐานแล้วเนี่ยคนจะใช้สิทธิ์ต้องอำนวยความสะดวกเขานะคะ
จริงงานใหญ่ของกรกตที่เหนื่อยมาตลอดคือพยายามจะให้คนออกไปใช้สิทธิ์
แต่อันนี้คือเขาออกไปใช้สิทธิ์ไม่ได้ต้องขยายเวลาสุดท้ายมันก็มีรูปที่มันไม่ค่อยสวยงาม
แต่ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าแก้ไขกันไปนะคะเรื่องใช้รังกระดาษทำครูหาเนี่ย
แต่ทีนี้มันก็ยังมีที่ประเทศอื่นอีกเช่นยังไม่ได้รับเอกสารบ้างต้องไปทวงถามเอกสารบ้างนะคะ
หรือแม้กระทั่งเรื่องของการพิมพ์บัตรลงคะแนนเสียงนะคะว่าตกลงแล้วบัตรลงคะแนนเสียงที่ออกมาเนี่ยมัน คงเป็นความไม่ตั้งใจละค่ะ
แต่ว่ามันมีผลต่อการลงคะแนนในการเลือกของแต่ละพักการเมืองหรือเปล่านะคะ
แม้กระทั่งที่อดีตผู้สมัครไปรณรงค์ว่าจะเทเสียงไปให้พักอื่น
เพราะตัวเองโดนยุบแล้วนะคะหรือล่าสุดค่ะ
ที่ นายกตู่รอดแล้วเรียบร้อยนะคะไม่ได้อยู่ในลักษณะของการผิดกฎหมาย
สองท่านนั่งในรายการเราก่อนเดี๋ยวคุยกับเลขากรกตนะคะ
ท่านแรกค่ะอดีตผู้สมัครสอสอจากภักดิ์ไทยรักษาชาติคุณเรืองไกร
ลีกิจวัฒนะและอีกหนึ่งท่านนะคะเลขาธิการสมาคม
องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยคุณศรีสุวรรณจันยา
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้ว มาเจอกันอีกแล้วช่วย ครับสวัสดีครับสวัสดี ครับ
ช่วยคุยให้ฟังหน่อยนะคะให้ทางนี้เขาก่อน ได้
อันนี้น่าจะเดือดร้อนกว่าคนอื่น อันนี้เดือดร้อนไปแล้วเรียบร้อย ครับ
ตามที่ถูกตัดสินนะคะอ้าวทางนี้ค่ะคุณศรีสุวรรณ
ตกลงเรื่องโต๊ะจีนคุณศรีสุวรรณยังไม่ได้ทันไปทวงเนาะ
ก็ทำได้เร็วออกมาก่อนเลยนะคะแต่คำถามคือ
ตกลงคำร้องร้องกรอบไปแค่ไหนคะ
คือแปลกใจครับเพราะว่าตามที่กรกตได้แถลงออกมาต่อสื่อมวลชน
โดยท่านเลขากรกตเนี่ย ไม่ปรากฏว่าเป็นเรื่องที่ผมได้แถลง
หรือทำคำร้องไปนะครับว่าว่ามีบุคคลหรือบริษัทที่เป็นชาวต่างชาติ
หรือถือหุ้นเกินกว่ากึ่งหนึ่งเนี่ยมาร่วมบริจาคหรือไม่
ผมไม่ได้เคยถามไปเลยนะฮะก็แปลกใจว่าเอ๊ะเลขากรกตออกมาแถลง
แล้วก็บอกว่าให้ยุติเรื่องผมก็เลยอดลนทนไม่ได้
ก็เลยต้องออกมาแถลงว่าเอ๊ะผมถามท่านไปเนี่ยมันคนละเรื่องนะ
ท่านตอบมาอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมถามเนี่ยคนละเรื่อง
ผมถามว่าการที่มีผังการจัดโต๊ะจีนออกมา
แล้วปรากฏ มีหน่วยงานของรัฐ เช่นกทมเช่นทททเนี่ย
จะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐ
หน่วยงานของรัฐเนี่ยไปร่วมเวทีดังกล่าว
ไปร่วมสนับสนุนหรือไม่อะไรอย่างไรนะครับ
ถามไปอย่างนี้นะฮะไม่ได้ถามเลยว่า
มี นิติบุคคลที่เป็นต่างชาติหรือมีบุคคลที่เป็นต่างชาติ
มาสนับสนุนหรือไม่แต่ว่าท่านออกมาแถลงแบบนั้น
แล้วก็บอกว่ายุติเรื่องผมก็เลยเลยไม่ไม่แน่ใจว่า
ท่านไปกินอะไรผิดสำแดงมาหรือเปล่าจึงมาแถลงอย่างนี้
หรือว่ามีคนร้องประเด็นนี้ไปคุณศรีสุวรรณพอจะทราบไหมคะ
ไม่ทราบเนี่ยถ้าร้องมันก็ต้องปรากฏเป็นข่าวบ้างนะครับ
เพราะว่าหลายคนที่ไปร้องเนี่ยส่วนใหญ่สื่อก็นำมารายงานทั้งหมดว่า

แต่เรื่องโต๊ะจีนมันจะขมวดอยู่แค่สองสามประเด็นหลักเท่านั้น
ไม่ว่าจะเป็นในสำนวนที่ร้องหรือว่าที่เป็นข่าวก็ตาม

ในโซเชียลมีเดียเขาวิภาควิจารณ์สิ่งที่ผมนำไปร้องทั้งสิ้นนะฮะ
ตอนนั้นคุณศรีสุวรรณซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบแล้วไปร้องเอง
ก็ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องของต่างชาติถือหุ้นไม่ถือหุ้น
เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องซื้อโต๊ะเนี่ยไม่อยู่ในกรอบคิดเลยใช่ไหม
ปรากฏในข้อมูลนี้ที่เราจะมาเขียนในคำร้องเท่านั้นเองนะครับ
แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยทางกรกตอธิบายมาแบบนี้เนี่ย

ผมคิดว่าคือถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยมันนำไปสู่การยุบพักได้

แต่ว่าเรื่องที่เราร้องเนี่ยมันเป็นประเด็นข้อสงสัย
คุณก็ไปตอบมาให้เคลียร์ซิว่ามีหรือไม่มี

เพราะว่าในผังที่ขออนุญาตเอ่ยนามสำนักข่าวอิสลานำเสนอเนี่ย
มันมีชื่อของกรทมมีชื่อของททใช่ไหมฮะ
คุณก็ต้องเคลียร์ปมนี้ว่าได้ไปสอบสวนไปไต่สวนหาข้อมูลข้อเท็จจริงแล้ว

อันนี้คือประเด็นหลักเลยที่ไปถามว่าหน่วยงานรัฐเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว ถูกต้อง
ซึ่งพลังประชารัฐก็ปฏิเสธมาตลอดนะคะปฏิเสธมาตลอด
แต่ทีนี้สองสามหน่วยงานรัฐที่ที่บอกเนี่ยนะคะ
คือถ้ามีสมมุติถ้ามีคือผิดกฎหมายแล้วส่งผลต่อพลังประชารัฐ
หรือไม่ได้ผิดกฎหมายมันเป็นแค่เรื่องจริยธรรมทางการเมืองคะ
ถ้ามีหน่วยงานรัฐมันก็ผิดกฎหมายครับเพราะว่าราชการต้องวางตัวเป็นกลางอยู่แล้ว
ซึ่งส่งผลต่อหน่วยงานรัฐนั้นหรือส่งผลต่อพรรคพลังประชารัฐ
ก็ต้องส่งผลต่อพักพลังประชารัฐ
ขอกลับมาถามด้านนี้ทางนี้ไม่ได้ไปร้องอะไรกับเขาใช่ไหมคะโต๊ะจีนค่ะคุณเรืองไกร
คือผมร้องในเรื่องบัญชีที่ปิด นะครับคือในช่วงที่ทางคุณศรีสุวรรณแล้วก็ อิสราลงข่าวเนี่ย
ผมรอให้เขาปิดบัญชี เพราะว่าเขามีเวลาชี้แจงสามสิบวัน
ค่ะ ถูกไหมฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ร้องในปมยุบพรรค ว่า
โต๊ะจีนโต๊ะละสามล้านเนี่ยมันค้ากำไรเกินควรหรือไม่
อันนี้เป็นโทษยุบพักนะ ซึ่งอันนี้เขาไม่ได้ทำบัญชีต้นทุนขึ้นมา
แล้วก็กรกตก็ไม่พูดถึงเลยนะครับ
คุณศรีสุวรรณก็ไม่ได้พูดถึงอิสระก็ไม่ได้พูดถึง
แต่อันนี้มันคือยี่สิบวักสองเป็นโทษยุบพัก นะครับ
เขียนเขียนไว้ชัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอว่าปิดบัญชีออกมาเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ตัวเลขมันก็เลยไปไม่

แกว่งเยอะหายไปเป็นเกือบครึ่งนะฮะจาก
จากที่เคยพูดกันมาอันนี้ผมก็รอดูอยู่

คือต้องยอมรับว่าอันนี้เป็นหลักแล้วคนที่ตามข่าวนี้เนี่ยนะคะ
คือสำนักข่าวอิสลาแล้วอิสลาก็แจกแจงเยอะมาก
และจริงก็ให้สัมภาษณ์โดยทางพลังประชารัฐนะคะ

แต่ยังมีประเด็นค้างคาอยู่โดยเฉพาะเรื่องของการปิดบัญชี
มันจะมีจำนวนนึงจำนวนนึงของเงิน
แล้วก็จำนวนผู้ให้เนี่ยที่ก็ยังไม่เป็นข่าว

ซึ่งอันนี้ที่คุณเรืองไกรไปร้องเนี่ย

คือส่งคำร้องไปแต่ว่าผมเนี่ยรอผลเนื่องจากว่า
พอวันที่ชี้แจงเนี่ย เห็นข่าวว่าคือ ทางฝ่ายอิสราเนี่ย
ไปที่พักพลังประชารัฐ ไปขอดูสิ่งที่ประกาศออกมา
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอิสราก็ไปค้นว่าไอ้บริษัทที่ที่มีชื่อปรากฏเนี่ย
เป็นเคยซื้อข้าวเคยได้สัญญานู่นนี่นั่นอะไรเนี่ย
ก็พยายามจะสื่อให้เห็นว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรหรือไม่
นะครับซึ่งไอ้ตรงนี้มันก็ยังจะต้องมาปรากฏ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคนเข้าใจวิธีการเนี่ยนะ
ก็จะต้องดูว่าบัญชีของพักพลังประชารัฐเนี่ย
แต่เดิมเนี่ยลงเป็นเรื่องนะครับ
ชื่อบัญชีว่าการระดมทุนหรือเงินบริจาค
เพราะกรกตเคยตีกลับ เดิมเนี่ยบอกว่าระดมทุนหกร้อยล้านถูกไหมฮะ
พอมีข่าวขึ้นมาตามผังที่คุณศรีวัลไปร้องเนี่ย
ก็มาบอกว่าขอเป็นเงินบริจาคได้ไหม
กรกตก็ปฏิเสธบอกไม่ได้
ซึ่งผมก็เข้าใจว่าถูกต้องแล้วไม่ได้นะครับ
วันนี้มันก็เลยมีปัญหาว่าไอ้ตัวเลขมันก็เลยหามาเติมให้เต็มเนี่ย
ลำบากนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่า
งานนี้จัดเมื่อปลายปีที่แล้ว แล้วนี่มันมีนาแล้ว
มันต้องปิดบัญชีประจำปีไง มันยุ่งทั้งคนให้คนบริจาค
ระดมทุนจ่ายเงินระดมทุนและก็ยุ่งทั้งบัญชีของพักพลังประชารัฐเองด้วย
เดี๋ยวนะคะคือถ้าเอาตามที่นักบัญชีคือคุณเรืองไกรบอกเนี่ย
คือที่ระดมทุนกันกลางเดือนธันวาคมเนี่ยทั้งตัวพรรคพรรคพลังประชารัฐต้องปิดแล้ว

หรือคนที่ให้เงินในการระดมทุนเขาก็ปิดเช่นเดียวกัน
ตอนนี้ถ้าเขาลงเป็นรายจ่ายเงินบริจาคพลังประชารัฐลงเป็นรายได้
สองขามันไม่ตรงกัน นี่คือสิ่งที่ผมรอ รอใครคะ?
รอให้ทั้งสองสองผู้ให้กับผู้รับลงบัญชีแล้วผู้สอบเซ็นแล้วเนี่ยนะครับ
เวลาจ่ายเงินออกมาเนี่ยมันก็จะต้องลงชื่อชื่อว่าจ่ายค่าอะไร
คนรับเนี่ย ทางพักการเมืองต้องแจงต่อประชาชนไง
งบการเงินของภาคการเมืองต้องแจงต่อประชาชน
นะซึ่งว่าเดี๋ยวอิสราคงไปดูล่ะ
เดี๋ยวตกลงเราต้องทวงกกตหรือเราต้องทวงสำนักข่าวอิสราคะ คือดิฉันจะถามว่าที่คุณเรืองไกรรออยู่เนี่ย คือกกตต้องเป็นคนที่รับรับบัญชีทั้งผู้ให้และผู้รับหรือหรือว่า ทั้งทั้งสองส่วน ฮะ

รคการเมือง ต้องเป็นกกตใช่ไหมคะต้องเป็นกกต.

เดี๋ยวถ้าสมมุติมันปิดสามสิบเอ็ดธันวา มันต้องให้
มันต้องส่งบัญชีถึงกรกตเมื่อไหร่คะ?
คือจนกว่าผู้สอบบัญชีรับรองประมาณสักร้อยยี่สิบวันถึงร้อยห้าสิบวัน
ภายในเมษาพฤษภาเห็นแล้วฮะ

ซึ่งคนให้เอาแล้วผู้ให้ล่ะคะ
ผู้ที่ให้เงินระดม ทุน ต้อง ให้ใครคะ คือ บัญชี พรรคพลังประชารัฐ

ระดมทุนเนี่ยหกร้อยล้านเป็นราย ได้ใช่ไหม ฮะ ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนเท่าไหร่นะครับ

เพราะฉะนั้นในส่วนของผู้ให้ไม่ว่าจะเป็นบุคคล
หรือบริษัทห้างร้านก็แล้วแต่
อันนี้อันนี้ต้องให้ใครคะ
พวกพวกบุคคลธรรมดาพวกบริษัทนั่งร้าน

เข้าใจแล้วค่อยสาวจากบัญชีของพลังประชารัฐกลับไป
มันเข้าเงินบริจาคเงินระดมทุนอย่างนี้ไม่ตรง
แต่ถ้าตรงเนี่ยมันจะไปเข้าข้ออื่นไหม

สถานะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม โอ้โหมีน่าเห็นเงียบ ไหมอะไรไหม

รอบัญชีอยู่ ทีนี้เรียนกลับมาที่คุณศรีสุวรรณค่ะ
ประเด็นเรื่องของหน่วยงานรัฐเนี่ยนะคะ
ถ้าเราเอาตามที่เป็นเอกสารที่ทางสำนักข่าวอิสรา
เอาไปถามทางพลังประชารัฐก็จะมีอยู่สามหน่วยงานหลัก
ซึ่งมันก็ถูกปฏิเสธอยู่แล้ว
อย่างนี้แม้ว่ากรกตจะไม่พูดถึงแต่ว่าก็ได้ไหมล่ะ
คือเมื่อหลักฐานมันปรากฏว่ามีชื่อของหน่วยงานรัฐปรากฏอยู่สองสามชื่อเนี่ยนะครับ ค่ะ
กรกตก็มีหน้าที่ที่จะต้องให้ทางพลังประชารัฐชี้แจงข้อเท็จจริงมาทั้งหมด
ถ้ายังสงสัยก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้อง
มาเรียกมาสอบว่าคุณระบุคำว่ากรทมคุณระบุหน่วยงานของรัฐเนี่ย
ไปได้อย่างไรด้วยเหตุผลอะไรใช่ไหมฮะซึ่งผมไม่แน่ใจว่ากรกตเขาทำตรงนี้หรือไม่
อะไรอย่างไรเพราะเราไม่ปรากฏเลยไง
คุณผู้ชมคะถ้าสมมุติเราขอขมวดนิดนึงนะคะ
ที่เราเรียกกันว่าโต๊ะจีนโต๊ะจีนเนี่ยคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
คือมันจะมีวันหนึ่งที่ทางพลังประชารัฐเขาระดมทุนใช่ไหมคะ
เกิดขึ้นช่วงกลางเดือนธันวาคมนะคะ
แล้วจากนั้นมันก็เลยถูกตีเป็นข่าวขึ้นมา
เพราะว่านักข่าวก็ไปตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
จัดใหญ่ขนาดนี้ได้เงินมากขนาดนี้
เพราะว่าข่าวมันออกมาว่าได้ประมาณหกร้อยกว่าล้านนะคะ
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันต้องตรวจสอบกันแล้วนะคะ
พอตรวจสอบกันแล้วเนี่ยด้านอิสลาเนี่ยแหละค่ะไปได้เอกสารมา

ไปได้เอกสารมาแล้วมันมีอยู่สามหน่วยงานรัฐ
ที่ได้ไปหลายโต๊ะนะคะที่มีลงระบุชื่อหลายโต๊ะ

คำถามคือว่าใช่หรือไม่ก่อนใช่หรือไม่
แล้วถ้าใช่มันมายังไงมันภาษีเราทั้งนั้นใช่ไหมคะ
และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะคะอย่าลืมว่า
ผู้หลักผู้ใหญ่ในพลังประชารัฐก็เพิ่งจะลาออก
จากการเป็นรัฐมนตรีแล้วก็มาลงการเมือง

มันก็จะถูกเชื่อมโยงอีกในแง่ของจริยธรรมทางการเมืองอีกนะคะ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงฟังสองท่านนี้อย่างเดียวไม่ได้
ขอสัมภาษณ์เลยค่ะกรกตไว้
เราเข้าใจถูกหมดทุกอย่างหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกันกับเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง

ค่ะท่านเลขาคะสรุปว่าตกลงเรื่องโต๊ะจีนของพลังประชารัฐเนี่ย
เท่ากับว่าจบแล้วยังคะ
ยังครับกำลังตรวจสอบเรื่องคำร้องอยู่นะครับ
ตกลงมีทั้งหมดกี่คำร้องในเรื่องโต๊ะจีนคะ
ก็ทางตอนนั้น
ก็ยื่นคำร้องหลายกำลังประมวลสรุปอยู่ครับ

แล้วที่พิจารณาไปเนี่ยคือแค่หนึ่งคำร้องที่ร้องไปเหรอคะ

กันเกี่ยวเรื่องการบริจาคอะไรพวกนี้นะครับ
เป็นหน้าที่ของกรกตต้องตรวจสอบอยู่แล้วว่า
เงินที่บริจาคหรือลงทุนมาเนี่ย
มาโดยชอบด้วยกฎหมายพรรคการเมืองหรือไม่

เป็นสิ่งที่กรกตดึงขาท่านเชิญท่านค่ะ
หลังจากตรวจสอบแล้วก็ดูคำร้องนะครับ
ว่าคำร้องเนี่ยร้องว่ายังไงบ้างครับ
งั้นตกลงที่แถลงมาล่าสุดว่า
เรื่องเรื่องต่างชาตินะคะเรื่องต่างชาติ
อันนี้คือกรกตตรวจสอบอยู่แล้ว

เข้ามาครอบงำพักการเมืองได้ใช่ไหมครับ

ส่วนหนึ่งก็เป็นที่ชอบด้วยกฎหมายด้วยนะครับ

ยังไงยังไงครับ เพราะฉะนั้นเรื่องต่างชาติเนี่ย

เงินที่ชอบด้วยบางส่วนเนี่ยนะครับ
ก็ก็เรียบร้อยดีนะครับ

ของสำนักงานกรกตอยู่แล้ว

ที่แถลงข่าวออกมาในช่วงสองสามวันมานี้เนี่ย

คำร้องของคุณศรีสุวรรณเนี่ยเท่ากับว่าตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนของกรกตคะ
ครับตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ครับ

คุณศรีสุวรรณไปร้องในประเด็นที่มีหน่วยงานรัฐนะคะ
สงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับการระดมทุนของพลังประชารัฐนะคะ
สงสัยใช่ไหมครับ ครับ ใช่ใช่ค่ะ

คงก็ตรวจสอบความสงสัยนะครับ
หมายถึงว่าอยู่ขั้นไหนแล้วคะท่าน
ก็ตรวจสอบอยู่นะครับก็ดูคำร้องพิจารณาคำร้องเป็นหลักครับ
แต่ทราบว่าไม่ได้ร้องว่าเออมีคนนี้คนนี้เข้ามาบริษัทนี้เข้ามาใช่ไหมฮะ อะเดี๋ยวเดี๋ยวงั้น
ให้คุณศรีสุวรรณพูดผ่านดิฉันนะคะคุณศรีสุวรรณคำร้อง
เพราะว่าในผังที่สำนักข่าวอิสราได้นำเสนอเนี่ย
มันปรากฏหน่วยงานรัฐทั้งสองหน่วยงานนี้ด้วย

หน่วยงานไม่มีนะครับตรวจสอบแล้วไม่มีหน่วยงานเข้ามานะครับ
ฮัลโหล กทมไม่ได้ซื้อโต๊ะค่ะเดี๋ยวนะคะ
อันนี้คือคนที่ชี้แจงคือพลังประชารัฐหรือว่าทางกรกตลงไปเดี๋ยวนะคะ

ชื่อคนที่เข้ามาสนับสนุนเนี่ยนะครับเราก็ตรวจสอบแล้ว
ว่ามีใครบ้างใครบ้างใครบ้าง
แต่ว่าเท่าที่พูดมาเมื่อกี้ไม่มีหน่วยงานนี้เข้ามาซื้อคำร้อง
ค่ะเอ๊ะแล้วเอกสารที่ ค่ะ เข้ามาซื้อโต๊ะ
แล้วเอกสารที่อยู่ในในข่าวที่พูดถึงคลังทททกทม.
อันนี้หมายถึงเอกชนรายไหนคะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับต้องดูคำร้องเป็นหลักนะครับ
ผู้ร้องร้องว่าอะไรบ้างนะครับเหมือนเหมือนเวลาเราไปแจ้งความ
หรือไปฟ้องศาลทนายฟ้องศาลนะครับต้องระบุมาว่า
ใครทำอะไรที่ไหนยังไงครับ เรากำลังตรวจสอบอยู่นะครับ ค่ะ

เพราะฉะนั้นตรวจเพราะฉะนั้นที่ตรวจสอบคือไม่มีคลังไม่มีททท.
แล้วก็ไม่มีกรทมในการระดมทุนของพลังของพลังประชารัฐใช่ไหมคะ
ครับครับที่เขารายงานแจ้งเข้ามาครับ
เขาคือใครรายงานคะท่านค่ะขออภัยอยากทราบขั้นตอนค่ะ

แล้วเขาบอกไหมคะว่าแล้วทำไมชื่อมันไปพ้องกับหน่วยงานรัฐคะ

คลังททกทมค่ะ

เขาได้บอกไหมคะว่า แล้วแล้วสามชื่อนี้เนี่ยคือใครคะ ก็ดูจากรายงาน
ต้องดูคำร้องเป็นหลักเลยครับ

ก็ไม่มีกรทม ไม่มีคลังแน่นอนนะครับ
อันนี้เราต้องผู้ร้องต้องระบุด้วยนะครับว่าใคร

เหมือนลักษณะคำฟ้องคำร้องอะไรทั่วไปนะครับ

เวลาจะยื่นคำร้องเนี่ยจะทำต้องร้องมาลักษณะอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าจริงถ้าเกิดมันครอบคลุมจริงนะครับ
มันก็เราก็ลงไปเราไม่รู้จะไปทางไหน

แต่ว่ากรกตต้องทำหน้าที่ไต่สวนไม่ใช่ใช้ระบบกล่าวหาเหมือนสารยุติธรรม
ระบบไต่สวนคืออำนาจกรกตสามารถแสวงหาข้อเท็จจริงได้ทั้งหมดทั้งมวล

ว่าในในระเบียบเราก็มีนะครับคำร้องที่ไม่ชัดเจนอะไรต่างๆพวกนี้ เราก็ต้องพิจารณาดูเหมือนกันนะครับ
ตกลงคำร้องคุณศรีสุวรรณเรียกชัดเจนหรือไม่ชัดเจนคะท่าน

ฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะคำร้องของคุณศรีสุวรรณเนี่ยถือว่าชัดเจนหรือไม่ชัดเจนคะท่าน
งั้นเดี๋ยวเจ้าตัวเขาจะได้ไปร้องใหม่ค่ะ
ก็ที่เรารับทราบตอนนี้นะครับผู้ตรวจสอบคำร้องอยู่บอกว่า
กำลังพิจารณาคำร้องอยู่นะครับ
แต่ผมอธิบายในหลักทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะครับคำร้องต้องระบุครับ
เข้าใจเข้าใจแต่คุณศรีสุวรรณก็ยืนยันว่าระบุไปแล้วเรียบร้อย
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านเลขาบอกบอกทางรายการว่า
พลังประชารัฐได้ชี้แจงมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับเราต้องตรวจสอบที่ชี้แจงมาครับ
พลังประชารัฐชี้แจงมาทั้งหมดเนี่ย
ตกลงวันนั้นที่ระดมทุนทั้งหมดกี่ล้านบาทคะ

โอ้โหผมจำตัวเลขไม่ได้ครับ
ขอโทษทีนะฮะพอดีอยู่ข้างนอกก็ไม่ได้ดู
ปกติต้องเอาคนสัมภาษณ์อย่างนี้ต้องนั่งดูด้วย

แต่แต่ท่านทราบประเด็นข่าวนี้ตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมจำตัวเลขไม่ได้ครับ ค่ะ
แล้วถือว่าพลังประชารัฐอยู่ระหว่างการชี้แจงหรือว่าจบแล้วคะ

จบแล้วโดยสรุปสำนวนไม่ใช่สรุปสำนวน

ค่ะครับชี้แจงมาจบแล้วครับ

อยู่ที่สำนักเลขาหรือขึ้นไปถึง

เราตรวจสอบอยู่ขั้นตอนตรวจสอบแล้วก็พิจารณาคำร้องอยู่

เลขาค่ะสมมุติว่าถ้าถ้าพลังประชารัฐเขาชี้แจงเสร็จหมดแล้วเนี่ย
มันก็จะต้องได้รายละเอียดตรงกันทั้งหมดถูกไหมคะ

ก้อนนี้คือระดมทุนไม่ใช่บริจาคทั้งหมดใช่ไหมคะ
ครับระดมทุนครับ อ่า
เพราะฉะนั้นต้องชี้แจงทั้งหมดวันนั้นให้ได้ภายในวันเดียวว่า
ระดมทุนในวันนั้นบ้างถูกไหมคะ
ภายในสามสิบวันครับ
ความหมายคือหมายถึงว่าวันนั้นเนี่ยที่ได้ตัวเลขมาหกร้อยกว่าล้านเนี่ย
ต้องอธิบายให้หมด ไม่เกี่ยวกับว่าจะไปแบ่งเป็นเงินบริจาค
เพราะมันมีข่าวว่าทางพลังประชารัฐเนี่ยนะคะ
ไปบอกกรกตว่าบางคนเนี่ยจะค่อยทยอยมามันก็จะเข้ารักษณะบริจาค

ระดมทุนมันต้องทำวันเดียวเรียนเข้าใจถูกไหมคะ

เพราะฉะนั้นเงินที่จะชี้แจงมาคือเงินระดมทุน
ต้องชี้แจงให้ครบทั้งหมดที่เกิดขึ้นถูกไหมคะ

ซึ่งตอนนี้ถือว่าพลังประชารัฐชี้แจงหมดแล้วนะคะ

ก่อนเลือกตั้งไหมคะ ก่อนครับ ก่อนนะ สัปดาห์หน้าต้องทราบแล้วใช่ไหมคะ อ่ ครับ
ทีนี้ต่อมา ไม่รายงานขึ้นมาเท่าที่ทราบคร่าวๆเนี่ยนะครับจากรายงานด้วยวาจา ท่าน ค่ะ
เรื่องคำร้องอยู่ครับ อ่าค่ะท่านตกลงเรื่องโหวตโนเนี่ยชัดเจนยังคะคือการ
พูดให้คนไปโหวตโนตกลงผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะ
การโหวตโนกรรมการตั้งคณะกรรมการสอบสวนนั่นแหละครับ
โดยที่คนที่จะถูกตรวจสอบเนี่ยถ้าสถานะอะอย่างเช่นไทยรักษาชาติเนี่ยนะคะโดนยุบไปหมดแล้วคนที่เป็นผู้สมัครสสก็เป็นประชาชนทั่วไป
แล้วเนี่ย คนที่เป็นประชาชนทั่วไปแล้วอย่างไทยรักษาชาติเนี่ยก็จะต้องถูกตรวจสอบในเรื่อง

ก็ก็ที่ที่กรรมการเขาตั้งคณะกรรมการไต่สวนมานะครับสอบสวนมานะครับ
ก็ต้องไปตรวจสอบว่า การลนลงลักษณะนี้
เข้าข่ายผิดกฎหมายอะไรหรือไม่อย่างไรครับ นั่นมีพฤติกรรมลักษณะนี้นะครับ
การขอบเขตพฤติกรรม อ่าส่วนเรื่องของการเทคะแนนอ่าการเทคะแนนค่ะคืออ่า
อันนี้เหมือนกันไทยรักษาชาติไม่ได้ลงเลือกตั้งแล้วนะคะแล้วก็ไปช่วยเขาบอกว่า
ถ้าจะลงให้ฉันก็ไปลงให้พักนี้ก็แล้วกันอันนี้ก็คือผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ก็ต้องตรวจสอบดูนะครับการรณรงค์ลักษณะนี้ มีมีอะไรที่เข้าข่ายกฎหมายบ้างนะครับ
อะค่ะงั้นเรื่องต่อมาค่ะเรื่องเรื่องบัตรลงคะแนนที่มีปัญหาเรื่องการจัดหน้าว่า
ว่าอาจจะถูกเข้าใจผิดได้ว่าหน้านี้ชื่อนี้ไปเป็นผู้สมัครของอีกพักนึงอันนี้ต้องตรวจสอบใครคะ
เอ่อเดี๋ยวนะฮะไม่เข้าใจคำถามครับจะพูดถึงเรื่องเรื่องรณรงค์หรือว่าเรื่องอะไรครับ
เรื่องที่สามแล้วค่ะท่านดิฉันไล่มาเรื่องที่สามแล้วค่ะเรื่องของบัตรเลือกตั้งที่พิมพ์แล้ว
มันมีการจัดหน้าที่มันเหลื่อมกันอยู่ บัตรแนะนำผู้สมัครอ่า บัตรเลือกตั้ง บัตรแนะนำผู้ อ๋อ
ครับอันนี้ต้องตรวจสอบใครคะตรวจสอบผู้พิมพ์
เอกชนที่กรกตไปจ้างหรือว่าในสำนักงานกรกตเองคะ
ครับเราก็มีที่รับจ้างแล้วก็มีการตรวจสอบลักษณะนี้ครับ
ถ้าเกิดผิดก็ต้องแก้ไขครับ แล้วอย่างนี้เรียกผิดไหมคะ
ผิดอะไรครับ ทำเอกสารผิด แนะนำนะครับเราก็ทำใบแทรก
เห็นทราบว่าทางแต่ละจังหวัดเขาก็ทำใบแทรก
ไปแจ้งให้ผู้ให้ให้ให้ให้แก้ไขนะครับ ค่ะคือคือดิฉันไม่ไม่
ไม่ทราบค่ะว่าผิดหรือไม่ดิฉันถามท่านว่าอย่างนี้เรียกว่าผิดหรือไม่
แล้วสมมุติว่าถ้ามันผิดคือเราต้องไล่เบี้ยที่เอกชนซึ่งรับงาน
กรกตหรือต้องไล่เบี้ยตั้งแต่กรกตนะคะ ครับก็ก็พนักงานผู้ทำนะครับ
ว่าเขาเป็นยังไงบ้างครับ เขามี เจตนายังไง เอ๊ะเวลาเวลาที่ เขา
เวลาที่เขาพิมพ์มาเสร็จแล้วมันไม่มีการตรวจทานกันก่อนเลยเหรอคะ
คงตรวจทานนะครับแต่ว่ามีมีแจ้งมาผิดบ้างนะครับ
ไม่ใช่โปรแกรมสำเร็จรูปที่สมัครแล้วก็
ขึ้นมาบนบนจอสามารถที่จะสั่งพิมพ์ได้เลยครับ
เรียนขอความเห็นท่านหน่อยท่านรู้มากกว่าดิฉันมากเลยนะคะ
ท่านเลขาคือลักษณะของการจัดหน้าแนะนำตัวผู้สมัครเนี่ยใช้คำเรียกผิดเองขออภัยนะคะ
ลักษณะการจัดหน้าที่มันอาจจะทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดไปได้ลักษณะแบบนี้เนี่ย
จริงถ้ามีการตรวจทานกันแล้วเห็นแล้วว่ามันมีข้อผิดพลาดแบบนี้เนี่ย
มันควรจะแก้ไขก่อนที่จะแบบออกไปแล้วก็แบบกลายเป็นกระแสตีกลับแบบนี้ไหมคะ
ครับก็เป็นกระแสตีกลับก็แนวทางแก้ไขเขาก็ได้ทำใบแทรกส่งตามไปนะครับ
เหมือนแก้พิมพ์เอกสารผิดต่างนะครับ

มันเกิดอยู่เยอะเหมือนกันนะคะท่าน
ครับก็มีจำนวนหนึ่งครับแล้วก็แจ้งไปในเขตเลือกตั้งแล้วนะครับ

จะจะโดยโดยอำนาจแล้วเนี่ยไม่มีใครสามารถมาร้องซ้ำเรื่องเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
ว่าพลเอกประยุทธ์เข้าข้อนี้ไหม

มีคำร้องอยู่ครับมีคำร้องอยู่นะครับ

เพราะฉะนั้นจะหลายเรื่องมากเลยสิคะสัปดาห์หน้า

อันนี้เป็นเรื่องที่เขาวิพากษ์กันนะคะซึ่งเป็นเรื่องปกติแล้วนะคะ
ก็คือว่าเรื่องการไปดูงานของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ในระหว่างที่เริ่มมีการจัดการเลือกตั้ง
แล้วก็เมื่อเทียบเคียงกันว่ามันมีความสำคัญแต่ละประเทศที่เลือกไปไหม
อันนี้กรกตต้องชี้แจงเรื่องนี้โดยเฉพาะด้วยไหมคะ
ครับไม่ใช่ดูงานครับไปตรวจครับ

โอเคเปลี่ยนเปลี่ยนคำพูดใหม่ขอถอนคำพูดไปตรวจค่ะ

โดยที่ใช้งบจำนวนนี้แล้วก็เลือกประเทศในลักษณะที่คนอาจจะต้องการเหตุผลมากกว่านี้นะคะ

ก็ประเทศที่มีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชจำนวนมากๆครับ
ก็ต้องไปดูระบบการจัดการครับ เพราะว่าอยู่ในขอบเขตอำนาจหน้าที่รับผิดชอบของกรรมการครับ ครับผม ค่ะ อะข้อข้อมูล
ข้อมูลที่มันแชร์กันเนี่ยนะคะคือคนไทยจำนวนมากที่จะใช้สิทธิ์เนี่ย
มันไม่อยู่ในประเทศที่กรกตเลือกไปเลย
นะคะ ที่ไหนบ้างล่ะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะยก

สหรัฐอเมริกาอันดับสองอันดับสามคือจีนฮ่องกงนะครับอันดับสี่ก็คืออังกฤษนะครับ
แต่ว่ามีประเด็นก็คือไปสวิสเตอร์แลนด์ด้วยซึ่งมีผู้ลงทะเบียนประมาณสามร้อยกว่าคนเท่านั้นเอง
ทำไมจึงไปสวิตเซอร์แลนด์ครับท่าน
เข้าใจว่าอยู่ติดกับประเทศที่ใกล้เคียงกันครับไม่งั้นถ้าข้ามไป
ตอนแรกก็โปรแกรมก็จะมาที่ออสเตรเลียด้วยนะครับ แต่ห่วงเวลามัน มันมันสั้นแล้วนะครับ
เพราะว่าในออสเตรเลียมันต้องข้ามไปอีกทวีปหนึ่งนะครับครับ
ซึ่งเวลานั้นช่วงเวลานั้นอย่าลืมว่ามีน่านฟ้าปิดนะครับ
ทำให้เวลา น้อยลงนะครับไม่สามารถที่บินผ่านน่านฟ้าปากีสถานได้ครับ อืมมัน
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะที่กรกตจะจะเดินทางไปดูการเลือกตั้งอย่างนี้ค่ะ

ครับก็แยกกันไปครับห่วงระยะเวลาหนึ่งครับ
ทำไมไปแพ็คคู่ล่ะครับท่าน
ครับก็ท่าน ท่านก็ต้องไปดูคนเดียวถ้าแยกไปเยอะ อะไรต่างๆนะครับ
มันก็คงจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แล้วก็ทางเจ้าที่จากสถานกงศูนย์ของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ก็จะแยกกันเยอะก็ไม่ได้นะครับ
มันก็มีข้อจำกัดหลายประการครับ
แล้วอีกหกสิบกว่าประเทศที่ท่านไม่ได้ไปตรวจ

ก็ไม่ทราบครับต้องไปถามเขาดูนะครับ

ขอบคุณค่ะอย่างน้อยก็ตอบให้ประชาชนได้ฟังนะคะ

จะถามเยอะช่วยนัดกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในแต่ละประเด็นที่เหลืออยู่ค่ะ

ในฐานะผู้ร้องค่ะต้องไปเขียนใหม่ไหมคะ
ก็พรุ่งนี้ผมจะไปยื่นสำทับว่า
ผมไม่ได้ร้องเรื่องคนต่างชาตินะ
ผมร้องเรื่องไอ้ที่ปรากฏเป็นรายชื่อในผังของการจัดโต๊ะจีน
งั้นคุณต้องอธิบายให้ได้ว่ามีหรือไม่มี
แล้วคุณเรียกพยานสภาเอกสารพยานบุคคลพยานอะไรต่างเนี่ยมาตรวจสอบมาไต่สวนหรือเปล่า
แต่ที่ฟังเลขาเมื่อสักครู่นี้ก็เท่ากับว่าพลังประชารัฐชี้แจงอยู่แล้วนะคะ
มันไม่ใช่คือผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ถูกร้อง
เขาก็ต้องชี้แจงว่าเขาถูกต้องบริสุทธิ์ยุติธรรม
แต่ในฐานะของของหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบคือกรกตเนี่ยมันต้องทำหน้าที่มากกว่านั้น
แต่คุณศรีสุวรรณเอาตรงไปตรงมาเลยนะสองสามหน่วยงานรัฐที่มีชื่ออยู่ในข่าวเนี่ย
ครับ มันจะไปมีได้ยังไง เท่านั้น

จะไปมีได้หมายถึงว่ามันจะมีหลักฐานโยงได้ยังไงคะ
ว่าทำไมจึงไปเขียนหน่วยงานรัฐสามสี่หน่วยไอ้สองสามหน่วยงานนี้ขึ้นมาเท่านั้นเอง
ไม่ใช่ว่าต้องไปเรียกพัก ที่เป็น ผู้ถูกร้องเนี่ยมา สอบ
ผมไม่แน่ใจว่ากรกตนี่เรียกมาหรือไม่
ต้องถามทางนี้ค่ะเวลาจริงตรวจสอบบัญชีของหน่วยงานรัฐ
นะคะ กรกตมีอำนาจเข้าไปบัญชีหน่วยงานรัฐไหมคะ?
ไม่น่าจะเข้าไปได้นะครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นคำร้องจากข่าว นะครับ
พรรคพลังประชารัฐเนี่ย เหมือนกับส่งบัญชีหมดแล้ว
นะครับก็ส่ง บัญชี มาแล้วอ่าก็นี่ก็รอละอะตอนนี้รอเลย
เพราะคำว่าบัญชีมันคือรายรับและรายจ่าย
ใช่ไหมฮะที่ที่มาร์คสีมาที่อิสรามา
คือเฉพาะอย่างที่เขียนว่ากระทรวงการคลังอะไรอย่างนี้
โต๊ะเนี่ยนะฮะมันก็มูลค่านี่มันเยอะ
เหตุผลอะไรมันถึงมีที่มาที่ไปอย่างนั้น
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อผัง
หรือการแถลงข่าวของพักพลังประชารัฐเองขณะนั้น
บอกว่าจะสูงถึง หกร้อยห้าสิบล้าน
ล้านคือบวกไปอีกห้าสิบล้านด้วยซ้ำไป
ใช่ไหมฮะดังนั้นไอ้ตัวนี้มันมีเรื่องที่ปรากฏอยู่แล้วว่า
คนเนี่ยไปกินเต็มเต็มพื้นที่หมด
มีการคล้ายว่าถ่ายทอดให้เห็นเลยด้วยซ้ำไป
อันนี้ถ้ามีขนาดนั้นคนกินกับคนบริจาค
มันคนเดียวกันไหมตอนนี้ นะครับ
เพราะว่าเรากำลังสงสัยว่ามีหน่วยงานรัฐสามหน่วยนั้นหรือเปล่า
วันนี้ท่านเลขากรกตก็บอกแล้วตรวจแล้วไม่มี
ก็ต้องฟังท่านไว้ว่าตรงนี้ท่านตรวจแล้ว
แต่ปัญหาก็คือถ้าไม่มีแล้วใครไปกินตรง

ว่าพักพลังประชารัฐเอาใครมากินตรงนั้น ถูกไหมฮะ
เขาก็ไปถึงพักด้วยนะครับว่าเอ๊ะ ถามขออนุญาตเอ่ยนามคุณณัฐพลเนี่ย
อธิบายที่ว่าบัญชีที่แจงไปกรกตเนี่ยมันเป็นบัญชีพักการเมืองนะ
กฎหมายเขียนว่าต้องให้เปิดเผยให้สาธารณชนรับทราบด้วยนะ
คุณเรืองไกรคะที่เราคุยกันช่วงแรกของรายการที่คุณเรืองไกรบอกว่า
ถ้าปิดเสร็จแล้วคือสิ้นสุดบัญชีทั้งฝั่งให้ฝั่งรับ
แล้วอย่างคุณเรืองไกรจะไปขอจากกรกตออกมาดูได้เหรอคะ?
ไม่โดยกฎหมายเนี่ยเขาให้เปิดอยู่แล้วพรรคการเมืองต้องติดประกาศ
เพราะผมไม่ไปขอหรอกครับเพราะว่าเขาคงไม่ให้เรืองไกรเข้าพักอยู่แล้ว
แต่ผมเชื่อว่าอิสราจะส่งนักข่าวไป นะครับเป็นความชำนาญของ
ของอิสระอยู่แล้ว ยังไงสาธารณะก็ได้ทราบอยู่แล้วเพราะเป็นของการเมืองใช่ไหมคะ
ทีนี้ในส่วนของประเด็นที่ค้างคาอยู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
เริ่มจากคุณศรีสุวรรณก่อนมีอะไรที่เป็นเรื่องที่จะร้อง
เกี่ยวข้องที่จะส่งผลต่อการเลือกตั้งแล้วเอาเฉพาะไปที่กรกตอีกไหมคะ
วันพรุ่งนี้ผมจะไปสองเรื่องก็คือตามเรื่องโต๊ะจีนนี่เรื่องหนึ่ง
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเทคะแนนให้ของพรรค อดีตพรรคไทยรักษาชาติเท่านั้นเอง

คุณเรืองไกรมีเรื่องอะไรที่จะตรวจสอบโดยที่ไปที่กรกตอีกไหมคะ
คือ ล่าสุดเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญออกคำวินิจฉัยที่สองทับ หกสองแหละ
ขึ้นเว็บละ ค่ะ คุณรังสิมันต์โรมเนี่ย ถูกฟ้อง นะครับแต่แล้วก็ต้องไปพิมพ์นิ้วมือ นะครับ ค่ะ
เขาก็ฟ้องว่าไอ้คำสั่งที่คสชคมช สมัยบิ๊กบังเนี่ย มันขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่
สารรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วว่าขัด
เพราะฉะนั้นวันนี้กรณีที่ผู้ตรวจ อธิบายความที่ของคุณศรีสุวรรณร้องว่าเป็นรัฐาธิปัตย์เนี่ย
มันกำลังจะตอบว่าไม่ใช่

คือกรกตเนี่ยจะพูดเรื่องของพลเอกประยุทธ์เป็นเจ้าหน้าที่รัฐในวันจันทร์
เท่าที่ดูข่าวที่ให้ที่ปรึกษากฎหมายดู
ว่าคำสั่งเหมือนกับคำสั่งหัวหน้าคณะปฏิวัติเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญได้
มันก็เป็นคำสั่งที่มีผลเป็นกฎหมายเป็นคำสั่งทางปกครอง

เข้าใจไหมมันก็จะไปรับกับคำพิพากษาสารดีกา
คดีของคุณสมบัติบุญงามอนงนั่นแหละ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเรียนเห็นที่คุณเรืองไกรเชื่อมโยงคือ
คือจะบอกว่าคืออันนี้เรากำลังพูดถึงประเด็นที่ไปร้อง
ว่าผลเอกประยุทธ์เป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐไหม
ซึ่งมันเป็นต้องห้ามมันเป็นคุณสมบัติต้องห้าม
ทีนี้คืออันนี้ชี้มาแล้วบางส่วน
แต่ว่ากรกตก็ยังจะตรวจต่อถูกไหมคะมันจะชัดเจนสัปดาห์หน้า
แต่ที่คุณเรืองไกรพูดคือมันเป็นคดีอื่น

ถูกคำวิจัยสารรัฐมนูลเนี่ยกำลังจะบอกว่า
ไอ้วันที่คุณปฏิวัติเนี่ยคุณมีรัฐาธิปัตย์
แต่วันนี้คุณจะมีรัฐาธิปัตย์ซ้อนรัฐาธิปัตย์ได้หรือ
คำสั่งหัวหน้าคอสชเนี่ยยกเลิกได้นะฮะโดยกฎหมาย
เช่นกฎหมายกรกตก็ยกเลิกคำสั่ง หัวหน้าคอสช.
โดยสนชยกเลิกไปหลายอัน
แล้วนะเพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าคำสั่งนี้

อันนี้รู้ดี ใช่ครับ ถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นมันจะบ่งบอกแล้วว่า
ไอ้ที่คุณจะไปเดี๋ยวจะมีคำวิจัยสารรัฐมนูลไปแถมให้
เรื่องเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐใช่ไหมคะ
ผมไปร้องที่กรกตแล้วก็ที่

วันนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินก็วินิจฉัยมาแล้วว่าว่าไม่ใช่เพราะ
เพราะเอาคำสั่งสารรัฐมนูลสมัยปีสี่สามมาเทียบสี่ข้อ
ทับสี่สาม นะฮะ ว่าเข้าสองข้อไม่เข้าสองข้อก็เลย
คือถ้าจะบอกว่าพลเอกประยุทธ์มีความต้องห้ามเนี่ยนะคะ
คือต้องให้เข้าทั้งสี่แต่วันนี้ที่ออกมาเนี่ยเข้าแค่สอง
อีกสองเนี่ยไม่เข้า ใช่ไหมคะซึ่งจะไปร้องเพิ่มหรือไม่ร้องแล้ว แต่คนนี้เดี๋ยวคง ถูกต้อง ไม่ร้องแล้ว เพราะว่า
ต้องร้องเพิ่มเพราะว่าคำวิจัยของสารนูลที่ปีสี่สามเนี่ย
ท่านเขียนชัดว่าเฉพาะกรณีนะครับยี่สิบแปดตำแหน่ง ในคำวินิจฉัยมีเขียนอยู่ ค่ะ ค่ะ
กรณีปีสี่สามไม่มีตำแหน่งหัวหน้าคอสชนะ
นะครับเพราะฉะนั้นจะไปยกทั้งสี่มาตรฐานมาใช้เนี่ยรัฐธรรมนูญก็คนละฉบับ
นะตำแหน่งผู้พิพากษาศาลสมทบกับตำแหน่งหัวหน้าคอสชก็ไม่เหมือนกัน
แต่ที่แน่ๆศาลฎีกาบอกหัวหน้าคสชคือเจ้าพนักงาน

ผมเป็นนักกฎหมายเนี่ยผมเป็นนักกฎหมายเนี่ยเมืองไทยเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เสมอ โอเค เวลาหมด พูดพูดเหมือนให้เข้าใจหรือพูดเหมือนให้ทำใจไม่รู้นะคะ
หมดหมดเวลาของรายการค่ะจะพยายามติดต่อขอสัมภาษณ์ประธานกกตต่อไปนะคะ
เรายังไม่ได้คิวท่านวันนี้สวัสดีค่ะ